ไม่ได้มาทำงานไม่ได้มารับเงินนะครับ
ไม่ได้มารับเงินจากโรงเรียนไม่ได้จ้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ว่าอย่างน้องสองคนเนี่ยที่ไปโพสต์เนี่ย
อันนั้นก็กำลังเรียนปีหนึ่งมหาวิทยาลัยในอังกฤษครับ
น้องเขาก็ก็รู้สึกเสียใจนะครับที่โพสต์ไปและกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
ก็ได้ตักเตือนรับไปแล้วนะครับ
ที่มาเนี่ยทั้งหมดเป็นอาสาสมัครหรือ volunteer นะครับ

ท้าความว่าเป็นโครงการนะครับ

ซึ่งรัฐบาลหน่วยงานของรัฐเนี่ย

เพราะว่าเป็นการทำชื่อเสียงกับประเทศ
และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศในกำลังพัฒนานะครับ
แต่นี้ลักษณะของอาสาสมัครชาวอังกฤษเนี่ย
ก็มีตั้งแต่ กำลังเรียนปริญญาตรี

เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของภาษาโดยตรงนะครับ

ไอ้คำว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหมายความว่า
ก็จะมีเงื่อนไขจาก โวทูโก้ในช่วงวันหยุดเนี่ยโรงเรียนก็ต้อง พาอาสาสมัครไปศึกษาแหล่งวัฒนธรรมไทย เช่นอาจจะพาไปอุทยานประวัติศาสตร์ สุโข
ทัย อยุธยานะครับ หรือต้องพาไปเรียนรำไทยมวยไทยทำอาหารไทยเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไข ที่โรงเรียนก็ต้องดูแล

แล้วไปคิดว่ามาทำงานไม่ใช่เป็นอาสาสมัคร
และคำที่สองคือใช้คำว่า job
ลียร์ถ้ามันก็จบนะครับ ก็เกิดประเด็นกลายเป็นคนไป วิพากษ์
เพราะว่าต้องยอมรับว่าเด็กไทยเนี่ย จะมีปัญหานะครับเรื่องการฟังการพูด
ที่เราพูดกันว่าสำเนียงไทยๆนะที่พูดกับต่างชาติแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
ตรงนี้มาคือเป็นการพัฒนาแก้ไขจุดอ่อนนะครับ
เด็กจะคุ้นกับ สำเนียงนะครับของเจ้าของภาษาโดยตรงนะครับ

ก็พอใจมากเพราะว่าเด็ก การออกเสียงนี่ดีขึ้นมากเลยนะครับ
อันนี้ชัดเจนนะครับผม และเด็กสามารถโต้ตอบได้
อันนี้ก็เป็นข้อที่ดีนะครับเป็นประโยชน์นะครับผม